ก่อนจะถึงวินาทีที่คุณต้นกับคุณปุ้ย

ไฟดับแล้วแต่ยังไว้วางใจไม่ได้ต้องเฝ้าระวังอยู่
ปัจจัยสำคัญตอนที่เขาต้องไปปิดวาว

ขึ้นไปตรวจสอบจุดว่าจะต้องทำยังไง
และผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะฮะมีการวิเคราะห์สั่งการ
แล้วก็ส่งนักผจญเพลิงเข้าไปปิดวาวถังเคมี
นี่คือภาพเมื่อเวลาห้าทุ่มครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ

คือมีการเริ่มเข้าไปปิดวาวถังเคมี
ที่มีอยู่สามจุดด้วยกัน
แล้วก็สามารถปิดได้ครบทั้งหมดนั่นคือสัญญาณที่ดี
แต่เจ้าหน้าที่ยังคงต้องฉีดโฟมเลี้ยงไว้ตลอดเวลาเนื่อง
ความร้อนทำให้อาจจะทำให้ไฟมันประทุขึ้นมาอีกก็ได้

แต่โฟมเนี่ยมันจะไปคลุมไอ้วัตถุที่มันจะติดไฟเนี่ย
ไม่ให้ออกซิเจนมันเข้าไปทำปฏิกิริยากับมัน

นี่คือการใช้โฟมสำหรับดับไฟ
แต่มันไม่ใช่เป็นการดับไฟโดยตรงนะครับ

สังเกตเห็นเปลวไฟมันประทุขึ้นมาอีกครั้ง
จนจุดเกิดเหตุเนี่ยแล้วก็เกิดเป็นปะทุลูกไฟใหญ่ตอนตีหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังเข้าไปฉีดโฟมสกัดครับ
และสามารถควบคุมไฟให้สงบลงได้
ตอนนั้นตีสามห้าสิบนาทีนายพิทยา ดำงามกิจนะครับ
ท่านเป็นพนักงานผจญเพลิงกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภนะครับ

สาเหตุที่ไฟมันลุกไหม้ขึ้นมาอีกหลังจากปิดวาวแล้วเนี่ย
เนื่องจากปริมาณโฟมที่ฉีดเนี่ยมันไม่สมดุลกับความร้อน
ทำให้ต้องลงโฟมใหม่นะฮะเลี้ยงไว้ตลอดเวลา
เพื่อให้ปริมาณมันสมดุลกัน
ปริมาณฟองโฟมมันไม่ไม่แมชกับเชื้อเพลิงที่มันที่มันเกิดขึ้นนะครับ

เมื่อเมื่อเราคุมโฟมไปได้สักระยะหนึ่งปุ๊บ
แล้วเราไม่มีการหนุนโฟมต่อเนื่องเนี่ย
ความร้อนมันก็จะกินเนื้อโฟมไปทำให้เกิดการ free burn
นะครับมันก็ต้องมีการ set up และลงโฟมใหม่แค่นั้นเองครับ
อย่างที่เกิดขึ้นก็คือดับไปแล้วแล้วก็ติดขึ้นมา
ใช่ครับ ที่ที่ปริมาณฟองโฟมไม่เพียงพอกับเชื้อเพลิงครับ ลักษณะของการที่
คุณผู้ชมฮะตอนตีสามตีสามที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่เราบอกไฟดับไฟดับไฟดับเนี่ย
หัวหน้าคนงานของมิงตี้มา หัวหน้าคนงานของมิงตี้มาที่จุดเกิดเหตุ
มาให้ข้อมูลบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะมีคนอยู่ในโรงงานทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะ
เออมีคนอยู่สิบเอ็ดคนเป็นคนงานที่เข้ากะเก้าคน
แล้วก็มีตัวเขาแล้วก็เจ้าของกิจการชาวไต้หวันนะครับคุณผู้ชมครับ

นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับแล้วก็เราชี้เห็นถึงปัจจัยสำคัญ
สามารถเข้าไปปิดวาวได้จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยไฟสงบลงแล้ว
ถ้าภาษาดับเพลิงก็เรียกว่าแสงเพลิงเนี่ยมองไม่เห็นแล้ว
ควันเนี่ยจางแล้วแต่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ครับ